เราไม่สามารถกู้เงินของธนาคารอื่นได้

ค่ะ
มันมีโฆษณาของ ไลน์ บี เค ขึ้นมา

เงินเข้ามา เก้าพัน บาท ดีใจมาก
เขาก็เลยแนะนำว่าให้ลองเข้าไปหาเขาที่ธนาคารอะไรเงี้ย

ทำงานเป็นพนักงานรายวันบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ค่ะ

อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นแม่บ้านค่ะ
พอดีช่วงนั้น
ต้องรับการผ่าตัดหลังจากที่เราผ่าตัดแล้ว

เราลองแล้วกับกู้เงินแบบในระบบใช่ไหมคะ
มันค่อนข้างยากนิดนึงอะค่ะ
เขาจะตั้งระดับไว้ประมาณ หมื่นห้า

มันจำเป็นต้องใช้ก็เลยตัดสินใจกู้ค่ะ

มีโควิดขึ้นมารายได้ก็ลดลงค่ะ
เงินค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ค่าใช้จ่ายลูกโรงเรียนมันก็เลยไม่พอ
ลูกก็มาพูดว่าเออแม่พรุ่งนี้ต้องเสียค่าเทอมนะ

ก็ยืมญาติพี่น้อง

อยากจะกู้เงินนอกระบบแต่ก็กลัวไม่กล้าค่ะ

แฟนเขาก็เลยลองแบบลองโทรดูอะค่ะ
เราก็ใช้แค่สลิปเงินเดือนกับบัตรประชาชนค่ะ

น้องเขาจะทำให้เสร็จแล้วก็คือ
เขาก็สามารถบอกเราได้เลยว่าผ่านไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้จริงเหรอว่าอะไรคิดคิดแค่นี้นะคะ
น้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอนะ
ประมาณ สองสามวันจะมียอดเงินเข้ามา
เพราะว่าจะมีข้อความผ่านเข้ามาทางแอปมาค่ะ

แล้วก็เงินเข้าจริงๆอย่างที่น้องบอกอะค่ะ

มีสองแบบแบบจ่ายเต็มจำนวนกับจ่ายขั้นต่ำอะค่ะ

พอดีพี่มีแอปของกสิกรก็จ่ายทางแอปเลยค่ะ

อนุมัติไวอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะ
ก็เลยตัดสินใจว่าลองเสี่ยงดูอะค่ะ ตอนนั้นเผื่อได้มานะก็ให้ลูกอะไรแบบนี้
ไม่ถึงห้านาทีอะค่ะ เงินเข้ามา เก้าพัน บาท
ดีใจสุดๆเลย ดีใจมาก
ลูกมีทุกอย่างเหมือนเพื่อนนะครับ
เงินที่กู้มาจากธนาคารกสิกร

แต่ตรงเนี้ยเราสามารถลดทั้งต้นทั้งดอกได้
มันก็ทำให้เรารู้จักวางแผนมากขึ้น

สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าต่อได้
ถ้าเกิดว่าเขาจำเป็นต้องใช้ตังค์จริงอะ

คือมันไม่มีอะไรที่ว่ายุ่งยากมาก

มาเสียค่านู่นค่านี่ของลูกเสร็จ

การเสียถ้าว่าเราไม่มีเงินเยอะ

ถ้าคุณจะเบิกต่อก็ได้ไม่เบิกก็ได้

เขาให้โอกาสคนเงินเดือนน้อยมากกว่าค่ะอย่าง

คือไม่คาดคิดมาก่อนว่าเราจะต้องเข้า
ไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องหยุดงานเป็นเดือนๆอะไรเงี้ย
การที่เราได้เงินจากตรงนี้มาค่ะ

ทำงานแบบอิสระก็สามารถกู้ได้
มีอะไรก็คือปรึกษาพี่หมีได้
คุยกับเพื่อนเพื่อนก็เอ้ยกูทำมาก่อนแล้ว

เขาบอกอืมได้มาตั้งนานแล้วกูจ่ายหมดแล้ว